คิดประมาณ หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ ค่ะ หนึ่งถึงสองในร้อยทุกวัน
วิกฤตครั้งนี้เนี่ยนะครับผมบอกได้เลยว่าอาจจะยุติได้นะครับก็ด้วยวัคซีน
และการฉีดวัคซีนสำหรับผมแล้ว
อาการข้างเคียงที่เกิดขึ้นเนี่ย
ยังน้อยกว่าที่ผมข้ามถนนที่สีลม อันที่จริงเนี่ยอันตรายจากโรคประจำตัวเนี่ยมันมากอยู่แล้ว แล้วก็ถ้าเกิดเป็นโควิดขึ้นมาปุ๊บยิ่งมากขึ้นไปใหญ่เลย วัคซีนเนี่ยเป็นกลไกเป็น อืมครับ

วัคซีนเป็นหนึ่งในเครื่องมือตัวหนึ่งที่จะทำให้เราปลอดภัย
มันมีข่าวลือเยอะมากในเรื่องของวัคซีน แต่ผมให้ข้อมูลนะครับว่า
ความเสี่ยงที่อาจจะขึ้นจากการฉีดวัคซีนเมื่อเทียบกับตัวเลขอัตราการเสียชีวิตหรือความเสี่ยงจากโควิด สิบเก้า นั้นแตกต่างกันอย่างมากมาย
ฉีดวัคซีนหนึ่งล้านคน มีโอกาสที่มีภาวะแทรกซ้อนที่รุนแรงอยู่ตัวเลขประมาณ สี่ คน
ผลข้างเคียงหรือผลไม่พึงประสงค์ต่างๆที่เกิดขึ้นเป็นผลข้างเคียงที่เกิดขึ้นชั่วคราว
ผมขอความกรุณานะวันนี้การฉีดวัคซีนไม่ใช่เพื่อตัวท่านเองอย่างเดียว
เพื่อคนที่ท่านรักเพราะท่านจะได้ไม่แพร่เชื้อคนเหล่านั้น
ถ้าเราฉีดกันได้เยอะพอและทันเวลา เรากำลังจะช่วยประเทศ
เพราะโควิด สิบเก้า อาจจะอยู่ไม่ได้ ถ้าคนในประเทศไทยมีภูมิคุ้มกันเยอะขึ้นระดับหนึ่ง
ขอให้เชื่อกัน อีกครั้งหนึ่งนะครับผมขอกันจริงๆ ผมขอร้องกันจริงๆเลยล่ะ
ถ้าเราร่วมกันจริงๆผมเชื่อว่าเราจะผ่านวิกฤตอันนี้ไปได้ด้วยดี
อย่ารอจนวิกฤตรุนแรงจนแก้ไขไม่ได้ แล้วเราค่อยคิดออกนะครับ
นั่นแหละครับฉีดวัคซีนหยุดเชื้อเพื่อชาตินะครับ
ก็เป็นคำพูดของคุณหมอสามสถาบัน
ก็ไม่ว่าจะเป็นสิริราชนะครับไม่ว่าจะเป็นทางรามา
ไม่ว่าจะเป็นทางจุฬาลงกรนะครับ
คุณหมอต่างออกมาให้ข้อมูลเกี่ยวกับความสำคัญ
ในการที่เราต้องฉีดวัคซีนป้องกันโควิดสิบเก้านะครับ
ดังนั้นดูตัวเลขกันหน่อยว่าคนไทยเองมีการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า

โดยเป็นข้อมูลของทางประหลัดกระทรวงอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม
หรือว่าอวนะครับนายแพทย์สิริเริกทรงวิไล
เปิดเผยออกมานะครับว่าทางกระทรวงทางอวเองได้ติดตามและประมวลผล
การฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ในประเทศไทยและทั่วโลกอย่างต่อเนื่อง
สรุปข้อมูลถึงวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม หกสิบสี่ นะครับ
พบว่าประเทศไทยได้ฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ไปแล้ว
จำนวน หนึ่งล้านแปดแสนโดส
โดยมีผู้ที่ได้รับการฉีดแล้วอย่างน้อยหนึ่งเข็ม
เข็มแรกเนี่ยต้องเอาให้เริ่มก่อนนะฮะ
เข็มแรกฉีดกันไปแล้วหนึ่งล้านสามแสนคน
หรือเท่ากับ สองจุดศูนย์หกเปอร์เซ็นต์ ของประชากร
แต่ถ้าคุณผู้ชมดูจากแผนที่ของโลก
และจะรู้เลยว่าคนไทยยังฉีดน้อยกว่าประเทศเพื่อนบ้านด้วยซ้ำ
ไม่ว่าจะเป็นทางเมียนมาที่เขาฉีดเยอะกว่าเรานะครับ
แล้วก็คนไทยที่ฉีดครบสองเข็มแล้ว
มีอยู่ ห้าแสนสามหมื่นสองพันสี่ร้อยหกสิบสอง คน

ยังอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดศูนย์เปอร์เซ็นต์ ของประชากรเท่านั้นเองนะครับ

เราแยกไล่เลี่ยงจังหวัดเลยนะครับ
พบว่ามี สิบห้า จังหวัดที่ได้ฉีดวัคซีนแล้วอย่างน้อยเอา สองเปอร์เซ็นต์
ก็เป็นตัวเลขที่พอจะชื่นใจอยู่บ้างนะครับ
ก็ได้แก่สมุทรสาครภูเก็ตระนองตากกรุงเทพมหานคร
นนทบุรีสุราธานีกระบี่ชมบุรีพังงา
สมุทรสงคราม สมุทรปราการ นครนายก ปทุมธานี และระยองนะครับ
ส่วน top three เราจะจัดอันดับกันหน่อย
จังหวัดที่ประชากรได้ฉีดวัคซีนเข็มแรกมากที่สุดนะครับ
ก็คือสมุทรสาครแน่นอนสมุทรสาครเนี่ยโอ้โหช่วงมีการประบาดเนี่ย
เขาฉีดกันแบบให้ลึ่มเลยนะฮะ
คือต้องไปให้ถึงก่อนนะคะจุดนี้
ใช่ฮะต้องฉีดให้ก่อนเลยเพราะว่าถือว่าเป็นพื้นที่เสี่ยงนะครับ
นี่อันดับหนึ่งเลยสำหรับประชากรที่ได้ฉีดเข็มแรกไปแล้ว
รองลงมาคือภูเก็ตครับฉีดแล้ว
เพราะเป็นจังหวัดท่องเที่ยวที่ก่อนหน้านั้นเขารณรงค์ให้มีการฉีดกัน
แล้วก็ภูเก็ตได้รับการจัดสรรวัคซีนลงในพื้นที่
ตามด้วยจังหวัดระนองฉีดแล้ว
เพราะระนองเป็นพื้นที่ชายแดน แล้วอาจจะมีคน ต่างชาติเข้ามานะครับ
ก็ต้องฉีดป้องกันคนของจังหวัดไว้ก่อนนะครับ
ขณะที่คนที่ได้รับวัคซีนเข็มที่สองแล้วเป็นประชากรในจังหวัดภูเก็ตครับ
ได้รับวัคซีนครบ สอง เข็มแล้วคิดเป็น ยี่สิบสองจุดเจ็ดสี่เปอร์เซ็นต์ ของประชากร
ก็อย่างที่บอกภูเก็ตเป็นจังหวัดนำร่องในการได้รับการฉีด
เพราะว่าแผนเปิดประเทศรับนักท่องเที่ยวต่างชาติเนี่ยคุณจำได้ไหมฮะนะครับ
แล้วก็ประหลัดกระทรวงอวยังระบุถึงรายงานผลข้างเคียงของวัคซีนด้วยนะครับ
วัคซีนที่ใช้มีความปลอดภัยสูง
ไม่มีรายงานผลข้างเคียงในผู้ได้รับการฉีดวัคซีน
คิดเป็น แปดสิบเก้าจุดหนึ่งเก้าเปอร์เซ็นต์ ของผู้ฉีด
ส่วนที่เหลือ สิบจุดแปดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ส่วนใหญ่อาการไม่รุนแรงและหายเองได้
ไม่ว่าจะเป็นอาการปวดกล้ามเนื้อปวดศีรษะเหนื่อยอ่อนเพลียไม่มีแรง
ปวดบวมแดงร้อนบริเวณที่ฉีดหรือว่ามีไข้
แต่ในจำนวนนี้มี สิบสี่ รายหรือว่าคิดเป็น เจ็ด คนใน หนึ่ง ล้านคนนะคุณ
คนในหนึ่งล้านคนที่มีอาการแพ้รุนแรง
แต่ทุกรายหายเป็นปกติในเวลาต่อมา
ตัวเลขข้อสุดท้ายที่ผมนำเสนอไปเมื่อกี้

เพราะเป็นการรายงานผลไม่พึงประสงค์ในผู้ที่รับการฉีดแล้ว
ก่อนหน้านั้นเราได้ยินเรื่องของประสิทธิภาพของวัคซีน
จะกี่เปอร์เซ็นต์ก็ตามนะ ห้าสิบ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรก็ตามนะครับ
แต่เขาบอกว่าอันนั้นมันเทียบไม่ได้เลยหรือวัดไม่ได้เลย
เมื่อเรามาตรวจสอบข้อมูลหลังการฉีดจริง
ว่ามันมีประสิทธิภาพในการป้องกันโรคได้แค่ไหน
แล้วเขาบอกว่าการที่ออกเปอร์เซ็นต์มาแบบนี้มันเกิดขึ้นและแตกต่างเป็นผลวิจัย
ซึ่งมันมาจากหลายที่ค่ะมันไม่สามารถระบุได้ว่าวัคซีนชนิดนี้

คืออย่างที่บอกไปก่อนหน้านั้นที่มีการพูดถึงเปอร์เซ็นต์เนี่ย
มันเป็นการวิเคราะห์ก่อนนำมาฉีดจริง
แต่ทีนี้พอวัคซีนลงสนามแล้วก็ต้องมาวิเคราะห์สำหรับผู้ที่ได้รับการฉีดจริงอีก

อย่างซีโนแวคเองเมื่อวานเขาก็ออกมาเรื่องของเปอร์เซ็นต์
บอกว่าเขามีประสิทธิภาพในการป้องกันตั้งเก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์

อะไรแบบนี้นะฮะต้องศึกษานะ
ศึกษาต่อเนื่องเลยเรื่องของวัคซีนเนี่ยนะครับ ค่ะ